คุณผู้ชมคะเรายังตามความคืบหน้าให้ต่อนะคะ
สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุท่อก๊าซธรรมชาติระเบิดที่สมุทรปราการ
เมื่อ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะสำหรับคนในพื้นที่เขาบอกว่ายังหวาดผวากันอยู่
ครับยังนอนหลับไม่ได้ค่ะหลับหลับตื่นตื่นยังกังวลกันอยู่เลยนะคะ
แล้วก็ยังทำงานทำการกันไม่ค่อยได้โรงเรียนที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
ตอนนี้ก็ยังปิดการเรียนการสอนอยู่นะคะปิดไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ
นี่คือโรงเรียนเปรงวิสุทธาธิบดีในพื้นที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุเลยนะคะก็ต้องนำแนวเป็นแบบเทปมากั้นไว้แบบนี้ค่ะ
ยังใช้งานไม่ได้เพราะว่าได้รับผลกระทบจากแรงสั่นสะเทือนนะคะ
จากท่อก๊าซธรรมชาติระเบิดผู้มนุยการโรงเรียนบอกว่าอาคารหลังนี้จริงๆแล้วก็มีแผนจะรื้อถอนอยู่แล้ว
พื้นที่ชั้นล่างเป็นโรงอาหารตอนนี้ก็ย้ายโรงอาหารไปที่อาคารราชพฤกษ์ห้า
วันนี้เนี่ยเดิมทีเป็นวันที่ต้องมีสอบนะคะก็เลื่อนสอบไปก่อน
นักเรียนต้องใช้เวลาในการเยียวยาสภาพจิตใจด้วยบุคลากรยังหวาดภาวะกันอยู่
ต้องย้ายจากบ้านพักครูชั่วคราวไปห้องพักที่ปตทจัดไว้ให้เข้า
โรงเรียนจะเปิดเรียนได้อีกครั้งคือหนึ่งธันวาคมเลยค่ะ
วันนี้จะเป็นวันสอบไล่วันแรกค่ะ
ก็แต่ทุกอย่างกระดงกระดาษมันไม่ได้อยู่ในสภาพที่คือ
ทุกคนก็ไม่รู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหน
เพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นวันอะไรที่ไม่ทันนะคะ
เมินสถานการณ์ตอนนี้ขออนุญาตทางเขตห้าวันแรกนะคะ
แต่เท่าที่ดูสภาพจิตใจครูนักเรียน
แล้วก็สภาพอาคารสถานที่ความปลอดภัยพี่ยังไม่มั่นใจค่ะ
แต่ก็แจ้งไปในเบื้องต้นแน่นอนเลยเนี่ยก็คือวันที่หนึ่งธันวาคม
คือสภาพจิตใจไม่ใช่เฉพาะนักเรียนนะคะ
คุณครูเองก็แย่แต่ทีนี้คณะครูทุกคนเนี่ย
ยังคงปฏิบัติหน้าที่ยังยังเข้มแข็งที่จะทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยมอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะส่วนคนที่บ้านอยู่ใกล้ใกล้กับโรงเรียนนะคะ
นางสาวหน่อยคนนี้นะคะก็ขายกับข้าวอยู่ในโรงเรียนนี้ด้วย
บอกว่าตอนนี้ไม่กล้าเปิดเตาแก๊สทำกับข้าวด้วยซ้ำ
พอได้ยินเสียงติดไฟดังพลึบเนี่ยภาวะเลยนะคะ
ร้อนเลย ใช่แบบโอ้โหกลัวไปหมดนอนก็ไม่หลับค่ะ
ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลเรื่องของสุขภาพจิตด้วยค่ะ
ครับ ข้าวพี่ยังไม่ค่อยอยากจะทำเลย คือทิศทางลมมันมันมันเลี่ยงไปทางนี้ เสียงจุดแก๊สมันจะต้องดังบุ๊บ ถูกไหม เราสู้อะไอ้ไรที่แก๊สมันระเบิดอะคือมันสู้เหมือนกันถ้าถามว่าพี่อยากย้ายไหมพี่อยากนะ อยากย้ายนะกลัว ใช่เรากลัวนะ เออ เออ แต่ทำไม
ได้ตอนนี้ ใช่เราก็ต้องอยู่ถามว่าถ้าเกิดอีกสามสิบปีพี่จะมีแรงวิ่งไหมอะ
วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ของปตทได้เข้ามาประเมินนะคะ
ประเมินความเสียหายแล้วก็ช่วยเหลือซ่อมแซมในเบื้องต้นนะคะ
สำหรับบ้านหรือว่าอาคารที่อยู่โดยรอบจุดที่เกิดเหตุนะคะ
อย่างบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านหลังที่ห้าถ้านับจากถนนหลักนะคะ
ภายนอกเนี่ยดูเหมือนว่าจะเสียหายน้อยกว่าหลังอื่น
แต่เจ้าของบ้านบอกว่ามาดูด้านในก่อนค่ะ
ด้านในเนี่ยโอ้โหรอยร้าวเพียบค่ะ
นี่ข้างนอก นะ อ่า ครับดู ด้านนอกอาจจะเหมือนแบบ ก็ได้รับความเสียหายน้อยหน่อยถ้าเทียบ กับหลังอื่นนะ
แต่ด้านในนะคะคือต้องซ่อมอะค่ะ
เจ้าของบ้านบอกว่าไม่ซ่อมไม่ได้กลัวว่าจะเกิดปัญหาตามมานะคะ
ตอนนี้ครอบครัวก็ไม่สามารถทำงานได้
ก็ต้องมีการแจ้งความประเมินความเสียหายนะคะ
สิ่งที่หนูกังวลที่สุดคือบ้านหนูล้าว

หนูกังวลว่าถ้าตอนนี้อาจจะประเมินว่าอยู่ได้ไม่เป็นไร
แล้วถ้าต่อไป ห้าปีข้างหน้า ห้าหกเดือนหรือหนึ่งปีสองปีข้างหน้ามันแบบมาซุด
หนูก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว
บ้านหนูเพิ่งสร้างค่ะยังไม่ถึงปีเลยค่ะ
คือหนูอยากให้เขาแบบทำให้เต็มที่ที่สุดอะค่ะ
คือแบบมันเป็นความกังวลของเราทุก
บ้านก็อยากมีบ้านที่แข็งแรงอะพี่
อยากมีบ้านอยู่แบบเพราะว่าหนูเพิ่งสร้างบ้านในนี้

หลายบ้านเลยที่เพิ่งสร้างบางคนยังอยู่ไม่ถึงปีด้วยซ้ำ

คือหนูอยากให้เขาทำให้เต็มที่ที่สุด
แบบให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
ถ้าเป็นไปได้อยากย้ายไหม
เป็นไปได้อยากย้ายค่ะอยากย้าย
อันตรายค่ะตอนนี้อาจจะไม่แล้วถ้าต่อไปเกิดอีก
หนูว่าถ้าตายก็คือตายอะค่ะ

เธอก็กังวลระยะยาวเพราะว่าด้านในมันร้าวเลยนะคะ

ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงนะคะ
ว่าสาเหตุที่ท่อก๊าซธรรมชาติระเบิดขึ้นคืออะไร
แต่ปตทรับปากว่าจะดำเนินการให้เร็วที่สุด
กระดับการตรวจสอบและเฝ้าระวัง
ตามแนวท่อส่งก๊าซเป็นสองเท่าในทุกพื้นที่ค่ะ